คุณผู้ชมเรื่องราวของกินยังไม่หมดนะคะ
เราจะพาไปดูการสร้างเอกลักษณ์ให้กับการขายของ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาการขายของขายอาหารต่างต้องมีจุดเด่นมีไอเดียเก๋
ถึงจะขายได้ดีแล้วก็เป็นที่บอกต่อแบบปากต่อปากด้วย
ร้านนี้ไอเดียดีมากเลยเพราะว่าเขาขายอาหารตามสั่งแบบห่อใบตอง
ที่สำคัญรักโลกด้วยนะจ๊ะใบตองรักโลกค่ะ

เห็นไหมเห็นไหม นี่ใบตอง

คืออาหารก็เป็นเมนูอาหารตามสั่งนี่แหละคุณ
แต่ว่าเขาจะห่อด้วยใบตองนะคะเป็นไอเดียน่ารักนะ
เป็นการสร้างเอกลักษณ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ

ร้านนี้เป็นร้านของนางสาวสิริพรหน้างามอายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
เป็นชาวอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
และที่สำคัญเขาทำเป็นอาชีพเสริมนะ
เพราะว่าอาศัยช่วงเวลาหลังเลิกงานมาเพิ่มรายได้
ด้วยการขายอาหารตามสั่งแบบนี้แล้วก็ห่อใบตองด้วย
ราคาห่อละยี่สิบบาทถูกแสนถูกนะ
คุณสิริพรก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าที่ขายราคาถูกแบบนี้เพราะว่า
อาหารที่เขาทำขายคืออาหารที่ตัวเองทำทานอยู่แล้ว
อย่างพวกข้าวผัดกะเพราไข่เจียวผัดเผ็ดต่างอะไรแบบนี้
ต้นทุนก็เลยต่ำค่ะเพราะว่าเขาใช้พืชผักสวนครัว
และใบตองก็เอามาเนี่ยสวนหลังบ้าน
มีใบตองอยู่แล้วอยู่ส่วนหลังบ้าน
ต้นทุนต่ำประหยัดก็เลยขายได้ราคาถูกนะคะ
ใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์รับออเดอร์กันทางไหนทางไลน์
แล้วก็ทางเฟซบุ๊กสะดวกรวดเร็วง่ายอร่อยถึงมือลูกค้าชัวร์ค่ะ
ใครอยากจะลิ้มลองชิมรสฝีมือคุณสิริพรก็ลองสั่งกันดูได้เลยนะคะคุณผู้ชม
เมนูหลักเนี่ยก็จะมีพวกผัดกระเพราผัดพริกแกงแกงปลาแล้วก็ยำต่างนะคะ
ถ้าสั่งในราคาธรรมดาก็เริ่มต้นที่อย่างที่บอกแหละห่อละยี่สิบบาทเท่านั้น
แต่ถ้าต้องการพิเศษแบบไหนสั่งได้เลยราคาอยู่ที่การตกลง
ถ้าคุณอยากสั่งแบบพิเศษก็ห่อละสามสิบได้ไหมเยอะขึ้นก็ได้เหมือนกัน
อันนี้ตกลงกับทางเจ้าของเขาได้เลยนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าร้านของคุณสิริพรเนี่ย
เป็นกิจการเล็กที่เขาทำเป็นอาชีพเสริมหลังจากเลิกงานนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่มีไอเดียเก๋ในการที่จะทำธุรกิจ
การค้าขายอะไรแบบนี้ลองทำลองคิดกันดูนะผิดไม่เป็นไร
เราจะได้รู้ว่าข้อผิดพลาดเราคืออะไรแล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขได้
อย่างคุณสิริพรเป็นต้นแบบเลย
ลองขายในโลกโซเชียลอย่างนี้นะครับในอินเตอร์นงอินเตอร์เน็ตเนี่ย
ขายได้ตลอดเวลา๒๔ชั่วโมงมีอยู่ช่วงเดียวที่ขายไม่ได้ครับ

ไม่เขาเติมแพ็คเกจสิตลอดเวลาอยู่แล้ว

แต่เป็นไอเดียแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
ที่เรียกว่าทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้ว

แล้วก็พวกพืชผักสวนครัวมีอยู่แล้วที่หลังบ้าน
ลดต้นทุนด้วยดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ

เป็นตัวอย่างใครมีโอกาสทำก็ลองทำดูได้นะคะ ดูค่ะ